แต่ว่านี่ข่าวนี้นะคะคุณผู้ชม
ปรากฏว่านี่คุณแบงค์ตอนแรกว่าจะมา
มีข่าวลือว่าเลิกกันเหมือนกัน

ใช่อันนี้รูปล่าสุดที่ลงสิบหกเมษายนจริงนี่คือไม่มางาน
เพราะว่าไม่อยากจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเลิกแล้วโอสแวง
ซึ่งก็เป็นทำเรื่องจริงมาเร็วเค็มเร็วมากนะคุณผู้ชม